ประเด็นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องฮือหาคดีน้องชมพู่
ปรากฏว่าล่าสุดทนายตั้มประกาศถอนตัว
จากการช่วยลุงพลป้าแตนในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แล้วนะคะ
ให้เหตุผลบอกว่าขอทำคดีให้คนที่เห็นคุณค่าดีกว่า
นี่มันยังไงนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ก็มีประกาศจากเนี่ยค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในวันนี้เนี่ยนะคะ
โพสต์ลงเพจ เฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ ขอถอนตัวจากการรับเป็นทนายความให้นายชัยพลวิภาหรือลุงพล
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แห่งบ้านกกอกค่ะ โดยมีข้อความระบุว่าวันนี้ผมและทีมทนายตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้วนะครับ
เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกัน
สิ่งหนึ่งที่ผมเงียบมาตลอดและปล่อยให้สังคมพูดกันไปโดยแทบไม่มีใครปกป้องคือ ในการทำคดีนี้ผมไม่ได้รับเงินเพื่อช่วยทำคดีแต่อย่างใด
ทำด้วยใจล้วนๆ แต่มาถึงวันนี้ผมขอใช้เวลาของผมไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า
และขอให้ลุงพลกับป้าแตนโชคดีครับนะคะอันนี้เป็นข้อความที่มีการโพสต์ไว้
โดยทนายรัชพลค่ะ อีกคนนึงเนี่ยนะคะ ก็แจ้งกับทีมข่าวว่า
ทนายตั้มและคณะทีมทนายรวมทั้งตนเองด้วยนะคะคือไม่ได้แค่ทนายตั้มคนเดียว
ทนายรัชพลแล้วก็ทีมด้วยขอถอนตัวจากคดีน้องชมพู่
และไม่เกี่ยวข้องใดๆกับลุงพลป้าแตนอีกให้เหตุผลในการยกเลิกทำคดีว่า
มีความเห็นไม่ตรงกันค่ะ จากนี้ก็จะเดินทางไปแจ้งต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร
ถอนการเป็นทนายของฝ่ายจำเลยส่วนลุงพลป้าแตนไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ
ถ้าหากทีมทนายถอนตัวทั้งหมดแล้วลุงพลกับป้าแตนก็ต้องไปหาทีมทนายใหม่มาต่อสู้คดีอะค่ะ
เผยข้อความจากภรรยาทนายตั้มนะคะ เพราะว่าถูกทางด้านของ เอฟ ซี ลุงพลเข้าใจผิด
คิดว่าทนายตั้มเนี่ยได้เงินจากคดีนี้จำนวนมาก ทั้งๆที่เข้าไปช่วยแบบไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
ซ้ำยังเข้าไปช่วยลุงพลแม้กำลังขาลงด้วย ทีนี้ตอนนี้พอถูกถามเรื่องค่าทนายกับอ้ำอึ้งไม่ชัดเจน
ทั้งทั้งที่ควรจะปกป้องคนที่เข้ามาช่วยเหลือ ก็เลยน่าจะเป็นประเด็นเรื่องนี้แหละค่ะ
เรื่องของการทำคดีเนี่ยนะคะที่ลุงพลไม่ได้ออกตัวเลยว่าคือทนายตั้มเขามาช่วยโดยที่ไม่ได้รับเงิน
ก็เลยตัดเพาะไปว่าทำไปเสียทั้งเงินเสียทั้งใจอย่างเงี้ยนะคะ จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นมา
ก็เดี๋ยวต้องให้ทั้งทางทนายตั้มเองแล้วก็ทางลุงพลป้าแตนมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ
เพราะว่าจากทางทนายตั้มก็เป็นแถลงที่ออกมาในเพจ เฟซบุ๊ก เท่านั้นเอง อืมโอ้ คุณผู้ชม